ในการบริหารธุรกิจอาหารเสริมอะไรแบบนี้นะคะ

บอกเลยว่าเรื่องนี้ก็มีผลกระทบอยู่เหมือนกัน
สำหรับการตัดสินใจแล้วก็เลือกซื้อของประชาชน

เมื่อวานเขามีเปิดตัวละครของแต้วแปลกนะคะ

พูดกันภาษาชาวบ้านแอบเห็นใจนิดนึง

แต่ว่าน้องแต้วซึ่งมางานนี้นะคะมางานเปิด
ละครก็ต้องมาพูดเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ตัวเองทำอยู่นะคะ

ก็เพิ่งเปิดตัวไปหมาดแล้วไปหลอกเขาอีกหรือเปล่า
แต้วจะว่ายังไงเรื่องนี้จะต้องกุมขมับหรือเปล่า

ที่ผู้บริโภคหรือแม้แต่ว่าสังคมเองจะช่วยกันแบบ

สิ่งไหนควรค่าแก่การที่เราจะเอามารับประทาน
หรือว่าเอามาแบบเอามาใส่ในตัวเรา
เราเองก็เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เป็นนักแสดงที่ก็
เราก็อยากที่จะรักษาชื่อเสียงของเราไว้อยู่แล้วทุกคนนะคะ
เราก็พยายามที่จะหาความน่าเชื่อถือ
แล้วก็ความที่แบบทำให้เรามั่นใจจริงว่าเราจับตรงนี้แล้ว
มันก็น่าจะแบบปลอดภัยกับทุกคน

แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่ที่จิตสำนึกนะคุณผู้ชม
ถ้าเราแบบตั้งมั่นว่าเราจะไม่หลอกคนเราก็จะไม่หลอก

จริงแล้วอยากบอกว่ากรรมสมัยนี้มันติดจรวดนะคะ

ใครทำอะไรไม่ดีนะคะมันแบบพุ่งเร็วมาก

ตอนนี้ไปหวันนะคะศัพท์วัยรุ่นก็คือ
แล้วก็ที่สำคัญมีคนได้รับโทษเยอะมาก
บางคนแบบท้องไส้ปั่นป่วนบางคนหน้าพัง